อันนี้เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันเหมือนกับวัยรุ่นไปเที่ยวผับกัน
แล้วก็เกิดปัญหาทะเลาวิวาสกัน

เขาก็เลยพยายามที่จะเข้าไปห้ามปราม
แต่มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาไม่พอใจแล้วก็จะใช้อาวุธมีดแทง
คนนี้เขาก็เลยจำเป็นต้องชักอาวุธปืนยิงสวนออกไปจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจควบคุมตัวของกาดคนนี้เนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วค่ะ
ตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชก็ควบคุมตัวนายสอนชัยชุมนุมวันอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นกาดผับชื่อดังที่ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณลานจอดรถของผับ
หลังจากใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นยิงนายวุฒิพงศ์แสอมัดอายุ ยี่สิบห้า ปีจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีญาติของผู้ตายรวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่เดินทางไปรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครั้งนี้ด้วย
เหตุการณ์นี้ค่ะย้อนไปเกิดขึ้นช่วงตีสามวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
นายวุฒิพงศ์อายุยี่สิบห้าปีซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ย ไปเที่ยวกับเพื่อนอีกสามคนนะคะ
แล้วไปมีเรื่องทะเลาะกับวัยรุ่นอีกกลุ่มภายในผับ
ของผับพยายามเข้าห้ามปรามวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มก็ยอมแยกกัน
แต่พอตีสามหลังผับเลิก
วุฒิพงศ์กับเพื่อนเดินมาที่ลานจอดรถหน้าผับจะขับรถกลับบ้าน
แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อรินี่แหละตามมาหาเรื่องต่อนะคะ
นายสอนชัยชุมนุมวันอายุสามสิบห้าปีผู้ต้องหาซึ่งเป็นกาดของผับ
ก็เลยพยายามไปห้ามปรามกลุ่มวัยรุ่นให้แยกกันไม่ให้ทะเลาะกัน
นายวุฒิพงศ์ไม่พอใจทำให้มีปากเสียงกับกาดอย่างรุนแรงค่ะ
จากนั้นนายวุฒิพงศ์ผู้ตายยังเดินไปหยิบมีดที่อยู่ตรงรถเข็นขายของ
พยายามจะเข้าแทงนายสอนชัยผู้ต้องหาแต่ผู้ต้องหาเนี่ยหลบได้
ด้วยความโมโหจึงใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นยิงสวนออกไปหนึ่งนัด
กระสุนถูกหน้าอกของนายวุฒิพงศ์จนบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนายสอนชัยผู้ต้องหาก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากนั้นให้ญาติประสานติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็สารภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริงเพราะถูกผู้ตาย
พยายามจะใช้อาวุธมีดแทงก่อน จากการสอบประวัตินะคะ
อันนี้เป็นช่วงชุนละมุนกันในผับนะคะ
และยังเป็นกาดของผับที่เกิดเหตุด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ใช้เวลาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพประมาณสิบห้านาทีและก็คุมตัวนายสอนชัยกลับไปคุมขัง
ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเตรียมฝากขังต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะ